วงการนักร้องโดนกันหนักจริง
เคสของโจอี้ที่โดนปลาเงินเนี่ย
เรื่องเมาส์ข่าวลือยังไม่ทันซาเลย
มาคราวนี้โอ้โหไม่ใช่แค่กรณีศึกษาแล้วนะคุณผู้ชม
ล่าสุดพี่เอ๊ะจิรากรค่ะ
หลายคนบอกว่าถึงเนื้อถึงตัวโดนหมัดเข้าไปเต็มดอกใหญ่เลยคุณผู้ชม
คือเอฟซีหรือเปล่านิสัยแบบนี้เราก็ไม่รู้จะเรียกเขาว่ายังไง
คุณผู้ชมดูคลิปเอาละกันมันเป็นความรุนแรงนิดนึงเนาะ
แต่ใดแล้วแต่เราไม่สนับสนุนให้คุณผู้ชมใช้ความรุนแรงในทุกรูปแบบ จริงค่ะ
พี่เอ๊ใส่เสื้อสีดำร้องเพลงอยู่ตามปกติอยู่บนเวทีเลย
เพลงไม่ได้เป็นแบบว่าคึกคักให้ตีกันด้วยนะเพลงแบบ
จังหวะนั้นค่ะกาดของทางร้านเข้ามากันแล้วนะ
แต่คาดว่าด้วยฤทธิแอลกอฮอล์ทำให้คุณพี่ผู้ชายเสื้อขาว
ผลักกาดกระเด็นออกไปแล้วก็หันไปชกเข้าที่หน้า
ของพี่เอ๊จิรากรเต็มแบบไม่มีปีไม่มีขลุยคุณผู้ชม
แล้วต้องบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้คือใช้ความรุนแรงได้ยังไง

คลิปนี้ถูกโพสต์เอาไว้บนเฟซบุ๊คของคุณเบ้นอัปเช่

คุณเบ้นเนี่ยเขียนเอาไว้บอกว่าโอ้โหยิ่งกว่าเอาเงินปาหน้าศิลปินอีก
ภรรยาน้าเอ๊ะเองก็ส่งคลิปนี้เอามาให้เมื่อคืน
พี่เอ๊จิรากรโดนแขกบุกขึ้นไปต่อยหน้าเวที
แล้วแน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่คุณผู้ชม
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
นอกจากให้กำลังใจน้าเอ๊ะหรือว่าพี่เอ๊ะแล้วนะ
ส่วนใหญ่วิภาควิจารณ์พฤติกรรมของลูกค้าที่เกาะเหตุ
บางคนบอกเลยเฮ้ยถ้าจะเมาแบบนี้
ก็ไปกลางที่บ้านไปนอนอยู่บ้านนะฮะ
รวมไปถึงเพื่อนศิลปินไม่ว่าจะเป็นคุณทีเจสเซตเตอร์
เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเบ้นอาปาเช่บอกว่า
บนเวทีกลายเป็นที่ไม่ปลอดภัยของนักร้องอีกต่อไป

จะได้เป็นเคสตัวอย่างให้สังคมโลกรับรู้ว่าทำแบบนี้ไม่ได้
โพสต์ข้อความบอกว่ารักในผลงานรักในตัวศิลปิน
เราก็ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ

ช่วงนี้นักร้องโดนกันเยอะจริงค่ะ
แล้วใต้โพสต์ของพี่เอ๊ะคุณผู้ชมกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องศิลปินมากันเพียบนะ
ที่มาปกป้องพี่เอ๊ะกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่ป้อง
สาวจ๊ะหรือว่าพี่หนุ่มมงกลาพี่แจงปริยาแจ๊ดนะ
จริงใต้โพสต์ของคุณเบ้นอัปเช่เองก็มีการไล่ตอบคอมเมนต์แฟน
ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าพี่เอ๊ะเนี่ยเป็นคนน่ารัก
รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีไม่เคยเห็นแกมีเรื่องทะเลาะกับใครเลยคุณผู้ชม
ขณะเดียวกันที่ต้นสังกัดของพี่เอ๊ะออกจดหมายประนามการกระทำดังกล่าว
และยืนยันด้วยนะว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดสำหรับอาการบาดเจ็บของพี่เอ๊ะ
ไม่ได้เป็นอะไรมากนะคุณผู้ชมเจ็บบริเวณกกหูซ้ายเล็กน้อย
แต่คือเรื่องนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอะจริงแล้วพี่เอ๊ะก็เข้าแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าทางร้านเองเนี่ยเจ้าของร้านมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายเสื้อขาว
คุณลูกค้าที่ไม่น่ารักคนนี้ด้วยนะคะ
น่ารักถึงขนาดไหนรู้ไหมเชิดเงินจ้าไม่จ่ายค่าอาหารค่าอะไรเกือบสี่พันบาทอะ
เอาให้ถึงที่สุดเลยละกันจะได้ไม่มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็อยากฟังเหตุผลทางมุมของคุณพี่เสื้อขาวเหมือนกันนะว่าณตอนนั้นเนี่ยคิดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
ถ้าอยากอธิบายเนี่ยก็ติดต่อมาได้เชื่อว่าสำนักข่าวทุกสำนักข่าวอยากจะรู้เหตุผลพี่เหมือนกัน
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำร้ายคนอื่นไม่มีเหตุผลอะไรบนโลกใบนี้ที่จะต้องทำร้ายคนอื่น
ต้องไปเปิดวาร์ปพี่แกแล้วนะพี่เสื้อขาวเพราะว่าเพจเฟซบุ๊กแกหายไปแล้วอันตภัณฑ์หายไปแล้วนะคะ
แล้วก็นั่นแหละรอดูนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้สึกเดี๋ยวพ่อเอจะต้องคุณน้าเอ๊ะเนี่ยค่ะเอ๊จิรากรนะคะ
จะไปแจ้งความนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไปออกรายการพี่หนุ่มมั้งนะคะรอติดตามดูนะคะ